ขาปิ่นโตที่ทำจากอลูมิเนียม
ใครมีวัสดุภาชนะที่เป็นอลูมิเนียม
แล้วเตรียมส่งไปให้ชาวบ้านชุมชน
นี้เขาจะนำมาทำเป็นกำไร
กำไรโบราณสวยจากอลูมิเนียมพวกนี้
เขาทำกันยังไงมีประโยชน์แบบไหน
ติดตามในช่วง ตลอดกู้โลก
ตลอดกู้โลก ครับ
ผลงานของ พาคุณผู้ชมไปดูเครื่องประดับของบ้านหนองคูตำบลโพชัยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
บ้านดิฉันเองอันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ภูมิใจนำเสนอค่ะ
กระทะรั่วกระบังบุบหรืออลูมิเนียมที่เราไม่ได้ใช้แล้วอะค่ะ

แบบนั้นเลยค่ะซึ่งช่างตีกำไรโบราณคือนายบุญอ้อมชัยพักเนี่ยนะคะ
เขาก็นำอลูมิเนียมเก่าเหล่านี้เห็นไหมสภาพมันยับเยินใช้ไม่ได้แล้วอะ
เอามาหลอมค่ะหลอมด้วยไฟด้วยความร้อนสูงในเบ้า
จากนั้นทำไงต่อ ถูขัด ให้มันเห็นลายชัดแล้วก็ไม่ให้มันเป็นตะปุ่มตะป่ำ ถูดิ
จากนั้นค่ะก็เอามาตีเป็นกำไรดัดให้มันโค้งกระบวนการแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้เห็นไหม
เขาควายเขาควายข้างล่างเป็นเขาควายเขาเอามาดัดโค้งเพื่อให้มันเข้ากับข้อมือเรา
สุดยอดเลยพี่น้องครับ นี่คือภูมิปัญญาโดยแท้เลยนะคะซึ่งจริงแล้วกำไรโบราณเนี่ยดั้งเดิมทำมาจากเงินค่ะ
แต่วัสดุเงินอาจจะมีราคาค่อนข้างสูงทางนักวิจัยมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษก็เลยผลิตแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์
ด้วยการนำอลูมิเนียมที่มาจากของเหลือใช้นี่นะคะมาตีเป็นกำไลโบราณซึ่งก็ทำให้สวยงามแล้วก็เข้าถึงได้มากขึ้นเพราะว่าราคาประหยัดราคาประมาณ สอง สาม สี่ร้อย บาทเท่านั้นเอง
เป็นการช่วยเผยแพร่วัฒนธรรมและศิลปะของการตีกำไรรวมถึงฝีมือช่างตีกำไรของชาวจังหวัดศรีสะเกษได้มากขึ้นด้วยนะคะ
ส่วนอลูมิเนียมที่เขานำมาทำกำไรเนี่ยก็มาจากการตระเวนหาซื้อจากชาวบ้านในพื้นที่ตำบลโพชัยรวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ
ก็เลยฝากบอกไปแล้วกันคุณผู้ชมบ้านไหนพ่อค้าแม่ค้าร้านไหนที่มีอลูมิเนียมเก่าแบบเหลือทิ้งแล้วใช้ไม่ได้ต้องทิ้งอะ
ส่งมาให้ช่างในชุมชนบ้านหนองคูตำบลโพชัยอำเภออุทุพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษได้
ขึ้นไว้แล้วเขายังมีคลิปเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับวิถีชีวิตชุมชนชาวบ้านอีกมากมาย
ขอย้ำคุณผู้ชมนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้มันคือทรัพยากรธรรมชาติถ้าหากว่าเราใช้อย่างสิ้นเปลืองเนี่ยมันก็อาจจะทำให้โลกใบนี้เนี่ยนะคะ
อายุสั้นไม่ยั่งยืนดังนั้นเนี่ยนะคะศุกร์หน้ามีเรื่องราวอะไรดีๆติดตามกันได้อีกในตลอดกู้